ช่วงนี้มีเรื่องมาเตือนกันใครที่จะซ่อมรถเอง

แต่จังหวะนั้นเนี่ยแม่แรงมันเคลื่อน
โอ้โหรถทับอยู่ครึ่งตัว

ชาวบ้านเพื่อนบ้านก็ต้องไปช่วยกันสิครับ
อาสากู้ภัยเพียวเยียงไทยศรีราชาไปช่วยเหลือนายไพโรธ
กิ่งเกรดอายุสี่สิบเอ็ดปีคุณผู้ชม
ก็ถูกรถตู้ทับนะทับตัวทับขาทั้งสองข้างต้องรีบใช้แม่แรงเนี่ย
ดันรถขึ้นไปใหม่แล้วก็ดึงตัวเขาออกมา
แล้วก็ประถมพยาบาลนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษาอาการ
อาชีพเป็นคนขับรถตู้รับจ้าง
ก่อนเกิดเหตุก็ใช้แม่แรงสองตัวยกรถตู้ขึ้นไป
ไปซ่อมคลัสของรถนะฮะแต่ขณะที่มุดเข้าไปเนี่ย
แม่แรงตัวหนึ่งมันเลื่อนแล้วมันหลุดครับ
ทำให้แม่แรงอีกตัวหนึ่งรับน้ำหนักไม่ไหวรถก็หล่นมาทับร่างเขาครับ
โอ้โหนายไพโรธก็ร้องรั่นด้วยความเจ็บปวด
ทุกคนก็เลยรีบวิ่งออกไปดูไปช่วย
เอาแม่แรงอีกตัวหนึ่งยกรถขึ้นไปแล้วก็รีบแจ้งกู้ภัยให้มาช่วย
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะอันนี้ก็เป็นเอามาเตือนกัน
สำหรับคุณผู้ชมที่อาจจะไม่ชำนาญเรื่องของการซ่อมรถ
แต่ว่าทำเองอย่างนี้ต้องระวังความปลอดภัยของตนเองด้วยนะครับ